มีครอบครัวหนึ่งเข้ามาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าที่ดินที่อยู่กันเนี่ยแถวบ้านแถวบ้านเนี่ยนะฮะ
มันเป็นที่หลวงไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับ

แต่มีผู้หญิงคนนึงเป็นเมียของทหารมาเก็บค่าเช่า

บอกต้องจ่ายค่าเช่าให้เขาแล้วขู่บังคับว่าถ้าไม่จ่ายก็ไม่ให้อยู่
อันนี้มารื้อรั้วด้วยนะฮะ
อันนี้เจ้าของคลิปเขาบอกว่าเป็นเมียทหารนะตามคำกล่าวอ้างของทางเจ้าของคลิปเจ้าของคลิปนะครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะคู่กรณีของผู้ร้องเรียนเนี่ย

โดยอีกฝ่ายนึงเนี่ยให้เหตุผลว่าเขาเป็นเจ้าของที่ดิน
ก็ให้สามีที่เป็นทหารเนี่ยพาคนมารื้อรั้ว
แล้วล็อกประตูบ้านด้วยไม่ให้เธอเข้าบ้าน
สุดท้ายเพื่อนบ้าน แล้วก็ตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาเนี่ย
ก็ต้องมาช่วยกันเจรจากลายเกลี่ย
กรณีที่มาลื้อบ้านเขาเนี่ยกรณีอื่นไม่ต้องพูดเรื่องมาลื้อบ้านเขาล็อกบ้านเขาไม่ให้เข้าบ้านเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับกรณี แล้วมึงไม่ต้อง วันนี้ให้อยู่เหมือนเดิม โอเค จะอยู่เหมือนเดิมไม่ต้องเซ็ง เดี๋ยวมันมันไม่เกี่ยวกับการอยู่ มันเกี่ยวกับการมาทำลายทรัพย์สินเขา อ่านี่ตำรวจมาเลยนะฮะ จะมีเสียงบอกอะไรไม่ต้องเซ้งเซ้งไม่เซ้งเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
เราก็เลยไปคุยกับฝ่ายผู้ร้องเรียนนะฮะ

ฝ่ายเจ้าของคลิปนะครับ ก็คือป้า อำนวยนี่นี่ป้าอำนวยนะฮะ แกบอกว่าอย่างนี้ฮะที่ดินตรงนี้เนี่ย มันล็อกกุญแจมา
มันเป็นพื้นที่หลวงนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่ดินของหน่วยงานไหน เมื่อหกปี
ก่อนเนี่ยป้าอำนวยกับชาวบ้าน ก็เข้ามาสร้างบ้านมานี่ล้อมรั้วสังกษีอยู่กันแถว
นี้ อยู่กันสิบครอบครัว อ่า ทีนี้มีครอบครัว อยู่ครอบครัวหนึ่งที่มีปัญหานะเพราะว่า
ครอบครัวอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย นี่เห็นไหมแต่ว่า เธอบอกป้าอำนวยบอก ค่ะ ล็อกไว้
บ้านป้าหลังเดียวที่มีปัญหากับคนที่มารื้อรั้ว คนคนนั้นเนี่ย เธออ้างว่าเป็น ค่ะ
เมียทหารนะแล้วก็อ้างว่าเป็นเจ้าของที่ ต้องให้เธอเนี่ยจ่ายเงินให้สามหมื่นบาท
เป็นค่าเซ้งที่ดินซึ่งไอ้เงินสามหมื่นบาทค่าเซ้งที่ดินเคยจ่ายไปแล้ว เพราะ ค่ะ
ตอนนั้นคิดว่าเป็นเจ้าของที่จริงแต่พอมาสร้างสร้างที่พักนี่ฮะล้อมรั้วสังกษี
อะไรพวกนี้เนี่ยกลายเป็นว่าถูกกลั่นแกล้งตลอดล่าสุดก็มาอ้างว่าไม่พอใจที่เพื่อนของป้า
เนี่ยไปขับรถจอดหน้าบ้านเขาจนเกิดเหตุการณ์ที่มานี่ฮะมารื้อรั้วสังกษีของที่บ้านป้า
แล้วก็มาล็อกกุญจงล็อกกุญแจจนเข้าบ้านไม่ได้ต้องหนีไปนอนอยู่กระท่อม

หนีไปอยู่นานไหมป้า ก็ประมาณสี่ห้าวัน
ป้าได้รับความเดือดร้อนยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ น้ำไฟไม่มีใช้ ไม่มีน้ำไม่มีไฟ

ก็ไม่รู้จะพูดยังไง คือป้าก็อยากอยู่แบบสงบสงบนะคะ

ก็ว่าเขาเขาอยากเป็นเจ้าของสิทธิ์ที่ตรงนี้

ส่วนบ้านหลังนั้นนะฮะที่ป้าแกบอกว่าเป็นเมียทหารนะนะ
ก็อยู่ห่างจากบ้านป้าไปสามร้อยเมตรนะครับทุกผู้ชมครับ
เราก็ไปดูที่บ้านแล้วนะ

เขาไม่ได้ไปอยู่สร้างบ้านแล้วก็ล้อมรั้วสังกษีอะไร

แต่ป้าแกบอกแกโดนอยู่หลังเดียว
คำถามคือเอาแล้วตรงนั้นมันที่ใคร ค่ะ
เป็นที่ของ เมียทหารเขาจริงหรือเปล่า
ถึงไปเก็บค่าเซ้งที่อะไรพวกนี้นะครับ
ทาง คุณสุคลเต็มยศยิ่งนะครับ
เป็นผู้มนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคอง
เพราะแถวนี้มีคลองส่งน้ำเราก็เลยไปถามว่าเอ๊ะตกลงพี่มันที่ใคร
เพราะชาวบ้านบอกไม่รู้เหมือนกันที่ใครรู้แต่ว่าที่ของที่หลวง
ก็เห็นมาอยู่กันก็มาอยู่กันหมดเลยนี่ฮะสิบครอบครัว
ทางผอโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองนะครับ
บอกว่าทางโครงการเนี่ยมีคลองชลประธานแถวนี้จริงนะ
แต่ไม่ใช่ที่ของทางโครงการที่ว่าจะไปเก็บงงเก็บเงินเข้าโครงการ
ไม่ใช่นะฮะเชื่อว่าไปเก็บเงินกันเองนะ
ไม่รู้ว่าใครมาเก็บกับใครอะไรยังไง อ้าว
เหมือนกับคนที่คนนี้ออกไปคนนั้นเข้ามาแทนกันไปแทนกันมา
คนที่มาหลังก็ไม่รู้หรอกที่ใคร
รู้ว่าเขามาเก็บเงินก็จ่ายให้เขาไป เราจะได้อยู่ ค่ะ
ส่วนที่ดินตรงนี้เนี่ยมันยังเป็นที่ดินกรณีพิพาท
อยู่ระหว่างพื้นที่ของกรมชลประธานกับที่ธรณีสงฆ์
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันต้องไปดูต่อไปว่า
เขาจะเอายังไงกับชาวบ้านที่อยู่กันตรงนี้สิบครอบครัว
ทีนี้ก็เลยเรื่องใหญ่ขยายผลต่อเนื่องเลย